เอามาติดตามกันหน่อยค่ะกับเรื่องของการเมือง
เมื่อกี้ทิ้งท้ายไปแล้วบอกโอ้โหคึกคักจริง
ครับ ไปดูรวมไทยสร้างชาติกันหน่อยนะคะ โอ้โห
เขาเปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการเลย รวมไปถึงเขาบอกว่ามีเพลงใหม่มาด้วยนะ
เออชื่อเพลงว่าลุงตู่อยู่ไหนมีท่าเต้นอีกต่างหากด้วยนะคะ
บรรยากาศการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ
คึกคักจริงๆกองเชียร์เนี่ยส่งเสียงลุงตู่สู้สู้ลุงตู่สู้สู้
แล้วก็ยังมีการเปิดเพลงใหม่ที่ขวัญบอกนั่นแหละ
ชื่อเพลงลุงตู่อยู่ไหนและมีท่าเต้นประกอบด้วย
ลองดูกันหน่อยแล้วดูสิว่าใครเต้นคะ
เขาบอกว่ามีทางด้านของคุณพิรพันธ์สารีรัฐวิภาคด้วยนะคะ
ก็มีการมาดูดิโอ้ยเขาแฟนคลับมากันเต็ม
คุณพิรพันธ์เนี่ยขึ้นบนเวทีแล้วบอกเลยว่า
เลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่แค่เลือกผู้แทน
แต่เลือกคนที่จะนำพาประเทศไปข้างหน้า
และพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่า สอง ปีหลังจากนี้
ถ้ากลับมาเป็นนายกจะทำให้แผ่นดินน่าอยู่อีกครั้ง
อย่างไรก็ตามนะคะที่ประชุมพักก็เห็นชอบให้ทางด้านของพลเอกประยุทธ์
เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะคะของพรรคค่ะ
จากนั้นพลเอกประยุทธ์บิ๊กตู่ก็ขึ้นกล่าวบนเวทีแล้วก็บอกว่า
ขอบคุณกรรมการบริหารและสมาชิกนะคะและผู้สมัครของพรรค
ที่ให้เกียรติเลือกตัวเองเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ซึ่งผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยเปรียบเหมือนรถหลายชนิด
ที่มาอยู่รวมกัน มีทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่า
คนเหล่านี้จะเป็นเสียงสะท้อนว่าคนในแต่ละรุ่นเนี่ยรู้สึกอย่างไร
เราต้องเดินไปข้างหน้าตามวิสัยทัศน์ไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนดูค่ะ
ถ้าเรามี สี่ร้อย คนเนี่ยนั่งในสภาทำไงวะเนี่ยเราจะร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันทุก
อย่างด้วยความบริสุทธิ์ใจ ใช่ไหม เออนะเขาเรียกว่า รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตาย ผมเป็นคนที่พูดจาแบบอาจ
จะขวานผ่าซากนิดนึงพูดไปเพราะบ้างหน่อยนึงนะ แต่ผมเป็นคนจริงใจนะตัวผม หัวใจสีม่วงคำว่าหัวใจสีม่วงคืออะไร หัวใจ
ม่วงคือหัวใจของคนที่ใกล้จะตาย เพราะฉะนั้นต้องเป็นหัวใจที่ไม่พูดความเท็จ
หัวใจของคนใกล้ตายเนี่ยมันมันพูดโกหกไม่ได้เดี๋ยวไงมันก็ตายแล้วล่ะ
แต่นี่คือไม่ใช่ว่าผมจะตายเลยนะ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ตัวเองนะผมเปรียบเทียบให้ฟัง
เราทั้งหมด สี่ร้อย คน จะรับว่าจะดูแลคนทั้ง เจ็ดสิบ ล้านไปพร้อมๆกัน

เป้าหมายนั้นก็คือ รวมไทย สร้างชาติ รวมไทยสร้างชาติ รวมไทยสร้างชาติ อืม อืม
และที่บอกไปว่าเขาประกาศใช่ไหม
เปิดตัวก็ทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วแหละ
ว่ายังไงท่านพลเอกประยุทธ์ก็จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ
แต่ที่ขวัญจะบอกต่อคือท่านเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่ง
แต่ยังมีแคนดิเดตอันดับที่สองนะคะ
เพราะอะไรช่วงท้ายของการปราศัยในพลเอกประยุทธ์ประกาศเลยค่ะ
ประกาศชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่สองของพรรคค่ะ คือคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนั่นแหละค่ะ ก็บอกว่าได้รับความเห็นช
ที่ประชุมของพรรคแล้วด้วย หลังการปราศัยค่ะระหว่างที่สื่อมวลชนรอสัมภาษณ์นะคะพลเอกประยุทธ์ค่ะผู้ชมคะมันมีความวุ่นวายตรงนี้เกิดขึ้นนิดหนึ่งอะลองดูภาพ
คือมีชายวัยรุ่นเดินเข้ามาคุณคิง
แล้วเข้ามาพร้อมชูสามนิ้ว

คือวัยรุ่นคนนี้เขาก็บอกแบบนี้นะว่า

แต่ก็ไม่ได้เห็นด้วยที่มาจัดงานกันแบบนี้

ช้เวลานานมากก็เลยมาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แบบนี้

ในขณะที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยเดินทางกลับนะคะ
ขณะที่ท่านเดินทางกลับเนี่ยก็มีการเปิดกระจกรถโบกมือทักทายประชาชน
กองเชียร์บางส่วนก็วิ่งกรูกันเข้าไปที่รถไปขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
ทั้งที่โอ้โหรถก็ยังวิ่งอยู่ด้วยเนี่ยลองดูนะคะ

รถของพลเอกประยุทธ์ก็มีการจอดเป็นระยะให้กองเชียร์ได้ถ่ายรูป
ก็การจราจรมันก็ติดขัดหน่อยแหละ
มีหลายงานด้วยครับ จัดที่ เมืองทอง ธานี สุดสัปดาห์นี้นะฮะค่ะ เออ ใช่หลายงานค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของอดีตนายกทักษิณชินวัตรครับ
หลังจากเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นและให้สัมภาษณ์กับ สื่อของญี่ปุ่นนะฮะเป็นคน ที่
สรุปใจความก็คือว่าเจ้าตัวเนี่ยบอกว่า
คาดว่าปีนี้น่าจะได้กลับเมืองไทย

แม้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าเขาจำเป็นจะต้องจ่าย
แต่เขาก็ขอต้องจ่ายเพื่อจะได้กลับมาอยู่กับลูกๆหลาน

และจะไม่ใช้นิรโทษกรรมด้วย

นางสาวทิพานันสิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยอดีตนายกทักษิณสามารถกลับเมืองไทยได้ทุกเวลา
แต่ว่าที่ผ่านมาไม่ยอมกลับมาเองปล่อยให้คนอื่นรับโทษไป
แล้วตัวของอดีตนายกทักษิณอยู่สบายในต่างแดน

เทียบไม่ได้กับอดีตรัฐมนตรีในพรรคของท่าน

และไม่เคยมีสักครั้งที่ท่านจะออกมาขอโทษ
มีแต่การกล่าวโทษกระบวนการยุติธรรม
นี่นะฮะ ก็เป็นมุมมองของคุณทิพานัน ค่ะ
ในขณะที่คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรครับ

ปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นต่อเรื่องดังกล่าวนะครับ

ว่าที่ผู้สมัครสสกทมเมื่อคืนที่ผ่านมา

ให้สัมภาษณ์สั้นบอกว่ายังไม่เห็นข่าว
เดี๋ยวขอไปดูรายละเอียดก่อนแล้วถึงจะตอบได้ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ฝากเชียร์เพื่อไทยด้วยนะฝากเชียร์ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เหยียบเหยียบน้องค่ะเหยียบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขออนุญาตถ่ายรูปค่ะ
เบียดน้อง

ยังไม่ได้เห็นข่าวเลยครับมานี่ตั้งแต่บ่ายยังไม่ได้เห็นข่าวเลย

ความเห็นนี้มันจะมันจะทำให้เพื่อไทยเนี่ยได้คะแนน
ผมคงยังไม่แสดงความเห็นแล้วเพราะว่ายังไม่ทราบว่าท่านพูดว่าอะไร
ยังได้ยินแต่น้องสั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูข่าวก่อนแล้วก็

คือยังไงท่านก็เลยบอกแบบนี้นะคะ

ทางด้านคุณหมอชนน่านศรีแก้วค่ะหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย

ก็เท่าที่ฟังเนี่ยมันก็เป็นการแสดง ความคิดเห็นของคุณ ทักษิณนะเพราะว่ามันเป็น ทุ่งรณรงค์กัน
ฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งก็มีความประสงค์อยากจะกลับบ้านเกิด
การแสดงความคิดเห็นของท่านเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรค

แต่ว่าคือคุณ ทักษิณเนี่ย เป็นผู้ ก่อตั้งพรรคไทยรักไทย ความเชื่อความศรัทธาของพี่น้องประชาชนที่จะ
ซึ่งก็ถ้าจะพูดได้ก็ถือกับเป็นต้นกำเนิดของพรรคเพื่อไทย
ส่วนทางด้านของคุณเศรษฐาทวีสินค่ะ
ถ้าในฐานะของตัวคุณเศรษฐาเองเนี่ยที่เป็นพ่อที่มีลูกสามคน
ก็เห็นใจคุณทักษิณนะแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเคารพกฎหมาย
และเคารพการตัดสินใจของคุณทักษิณ
ส่วนตัวมองว่าพักเองก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับนายทักษิณ

ก็เข้าใจว่าท่านไม่ต้องการให้ตัวเองนั้นไปเป็นเงื่อนไข
อย่าเอาท่านมาเป็นประเด็นของความขัดแย้งหรือว่าการหาเสียงเลือกตั้ง
และพรรคยังเดินหน้าหาเสียงต่อไปค่ะ

ที่สาราอเนกประสงค์ที่วัดลำหายจังหวัดตรังนะคะ
ก็มีการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีเช่นกันนะคะ
นี่แหละค่ะก็เป็นทางด้านของพรรคเปลี่ยนค่ะคุณผู้ชม
คุณน็อตกองสลากพัดหัวหน้าพักวันนี้เป็นยังไง
กล่าวแนะนำแนะนำคณะกรรมการและตัวแทนสาขาทั้งสี่ภาคเลย
ก็มีการเปิดนโยบายของพรรคด้วย เพราะอะไร
คือมีการโชว์สโลแกนเปลี่ยนปัญหาเป็นโอกาส
มีสมาชิกเข้าร่วมกว่า ห้าร้อย คนเลยทีเดียวนะคะ
หลังมีการปิดการประชุม เนี่ย คุณน็อต เอง พร้อมสมาชิกพรรค แล้วก็ส่ง ลูกหลานทุกท่านกลับบ้าน
เขาก็ร่วมกันจุดประทัดหนึ่งแสนนัดด้วยประกาศลงสู้ศึกเลือกตั้งในครั้งนี้
หลังจากประทัดหมดเนี่ยคุณน็อตก็เดินไปหยิบเลขประทัด
หมายเลขหนึ่งเก้าหก อืมนะคะ
ก็มีคนมาร่วมขอถ่ายรูปแล้วก็จะเอาเลขนี้ไปเสี่ยงดวงในงวดถัดไปด้วย

ปัญหาที่ประเทศไทยเนี่ยไม่เคยพูดถึงว่ามันเป็นปัญหา
เช่นปัญหาโสเภณีเราบอกไม่มีปัญหา แปดสิบ บาท

ปัญหาต่างๆที่เราหมกเม็ดไว้ใต้พรมเนี่ย
ผมอยากจะเปลี่ยนตรงพวกนั้นนะให้มันเป็นปัญหา
พอเป็นปัญหาแล้วเนี่ยมันจะมีการเกิดการแก้ไขเกิดขึ้น
หลังจากแก้ไขแล้วเราจะเปลี่ยนปัญหาเหล่านั้นเป็นโอกาส
ปัญหาที่ ประเทศไทยเนี่ย ไม่เคยพูด ถึงว่ามันเป็น ปัญหาเออนะคะ ก็ถือว่าเป็นสีสันนะคะด้วย

ก็นำโดยคุณเท่าพิภพนะคะอดีตสสกรุงเทพเขตบางกอกใหญ่

ปีที่ผ่านมาพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าสสของพรรคยืนหยัดต่อสู้เรื่องทุนผูกขาดมาโดยตลอด
และต้องการจะกลับหัวปิรมิตประเทศนี้
เพื่อให้คนธรรมดาได้มีอำนาจในฐานะเจ้าของประเทศ

เพราะเป้าหมายไม่ใช่แค่ส่งสามปอกลับไปเลี้ยงหลาน
แต่ต้องถูกส่งไปอยู่ในทันทะสถาน
จึงจะเป็นการปิดสวิตช์สามปออย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
ไปต่อกันที่พรรคชาติไทยพัฒนากันบ้างนะครับ
คุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคก็นำทีมไปพบปะประชาชนครับ
พร้อมกับแนะนำว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
นี่คือบรรยากาศตลาดสดทุ่งเจริญ
คนก็มารอต้อนรับมาพร้อมดอกไม้กระติบข้าวเหนียว
แล้วบอกว่าให้นำเข้าไปทำเนียบด้วยนะ
และขอให้เป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนกับคุณพ่อ
นี่ฮะภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับ
คุณวราวุฒิให้สัมภาษณ์บอกว่าทุกครั้งที่มาภาคอีสาน

และพักก็มั่นใจว่าจะปักทงได้ในหลายพื้นที่
ส่วนพื้นที่ภาคเหนือและภาคใต้แม้ว่ามีผู้สมัคร
แต่ยังไม่ได้ปีกกล้าขาแข็งพอที่จะขยายไปในทุกพื้นที่เนี่ยนะฮะ
ในอนาคตมั่นใจว่าจะปักธงได้
อย่างไรก็ตามครับพรรคสามารถจะทำงานได้กับทุกฝ่ายฮะ

เราบอกผมเพียงแค่บอกว่าทุกขั้วนั้นอยากจะได้ชาติไทยพัฒนา

แต่ด้วยการลักษณะการทำงานของชาติไทยพัฒนาที่เราไม่เน้นสร้างศัตรูนะครับ
พ่อบรรหารสอนอยู่เสมอว่ามีมิตรร้อยคนก็น้อยไปมีศัตรูหนึ่งคนก็มากไป
ดังนั้นตลอด สี่ ปีที่ผ่านมานะครับเราทำงานกันแบบที่ ช่วยงานกันกับทุกๆฝ่าย
ไม่แบ่งฝ่ายงานรัฐบาลหรือฝ่ายค้านนะครับ
ดังนั้นจึงเป็นเหตุที่หลายครั้งที่เวลามีการร่วมรัฐบาลนั้น

เพราะว่าเวลาเราทำงานเราทำงานกันอย่างจริง
จริงจังแก้ไขปัญหาแล้วก็เราทำงานกันเป็นทีมนะครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้ไปดูทางด้านของพรรคเสรีรวมไทยกันหน่อย
ก็มากับแกนนำพรรคไปลงพื้นที่ที่ไหนที่ตลาดมีนบุรีเนี่ยแหละค่ะ
บอกว่าต้องการยุติการปล้นอำนาจประชาชน
ต้องการเช็คบินคนพวกนี้ให้หมดไปจากประเทศ
บอกต่อด้วยนะว่าพรรคเนี่ยจะใช้ใจในการหาเสียง

ถ้ายังจำกันได้เนี่ยปีสามแปดตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังรับราชการตำรวจอยู่
จับการโกงการซื้อเสียงเลือกตั้งในภาคอีสานได้หลายคน
และข่าวใหญ่ยังมีคดีแบงค์หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเย็บติดกับบัตรแนะนำตัวผู้สมัคร
วันนี้วงจรแบบนี้กลับมาอีกแต่เปลี่ยนรูปแบบการซื้อเสียง
ต้องการกำจัดวงจรอุบาทนี้ให้หมดไปค่ะ
ส่วนที่อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับถนนรัชดาภิเษก
นายกรจติกวนิชหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า
พร้อมว่าที่ผู้สมัครสสกทม ร่วมกันแถลงข่าวครับ
กรณีที่รัฐบาลประกาศขึ้นค่าไฟเดือนพฤษภาคม

เพราะทุกคนรู้ดีว่าช่วงหน้าร้อนคนไทยใช้ไฟเพิ่มขึ้นกว่าปกติ
แต่รัฐก็ประกาศขึ้นค่าไฟภาคครัวเรือน
จากหน่วยละ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์
เพิ่มเป็นหน่วยละ สี่บาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์
แต่กลับไปลดราคาให้ภาคอุตสาหกรรมนะครับ
จากหน่วยละ ห้าบาท สามสิบสาม สตางค์เหลือ สี่บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์
คือลดภาคเอกชนแล้วมาขึ้นภาคครัวเรือนแบบนี้
แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนประชาชนหรือเปล่า
กลับลำเอียงเข้าข้างภาคอุตสาหกรรมครับ
ส่วนหนึ่งกระบวนการขั้นตอนที่สำคัญ
ในการพิจารณาการปรับค่าไฟนี้เนี่ย
คือการรับฟังความเห็นของประชาชน
โดยที่กรกภได้อ้างว่าได้มีการเปิดรับฟังความเห็นของประชาชนนั้น

ว่าข้อสรุปความเห็นประชาชนที่กกพอ้างถึงเนี่ย
คือบอกว่ามีประชาชนเห็นดีด้วย